เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาธนบุรี
มีคนร้ายบุกเข้าไปนะคะกะจะเข้าไปขโมยเงิน
ซึ่งอยู่ในธนาคารแต่เสียงเตือนภัยมันดัง
ดังที่ธนาคารไม่พอนะคะมันไปดังที่สถานีตำรวจด้วย
ตำรวจมาเต็มเลยค่ะคนร้ายหนีไปไหนไม่รอดนะคะ
เอาตัวมาสอบถามทำไปทำไมเขาบอกตกงาน
เงินได้ไปเท่าไหร่ทำถึงขนาดนี้
ได้ไปสองร้อยเอง จะเอาไปซื้อข้าว
เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับกลุ่มนะคะ
เป็นตำรวจสนบุภารามนะคะ
นำกำลังไปปิดล้อมคนร้ายที่ซ่อนตัวอยู่หลังเคาน์เตอร์
ธนาคารกสิกรไทยสาขาธนบุรีค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุสัญญาณเตือนภัยดังภายในธนาคาร
เมื่อทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบว่าคนร้ายยังอยู่ในธนาคารอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปเลยค่ะไปปิดล้อมจับกลุ่มตัวไว้ได้
ทราบชื่อต่อมาชื่อวนายนิพนธ์คำอยู่อายุสามสิบปีนะคะ
ตรวจค้นในตัวมีเงินสองร้อยบาทอยู่ในกระเป๋ากางเกงค่ะ
จากการตรวจสอบบริเวณธนาคารพบว่าประตูทางเข้าถูกงัด
มีแฉลงและไขควงถูกทิ้งเอาไว้นะคะ

สอบสวนนายนิพนธ์ให้การอ้างว่าตกงาน
ก็เลยตัดสินใจมาขโมยนะคะ
และหยิบซองเงินจำนวนสองร้อยบาท
ลิ้นชักเคาน์เตอร์ฝากถอนเงินไปจริง
เงินที่เอาไปเนี่ยอยากจะเอาไปซื้อข้าวกินเท่านั้นเองนะคะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบประวัติพบว่า
คนร้ายก็คือนายนิพนธ์เนี่ยเคยมีคดียาเสพติดติดตัวมาแล้ว
เบื้องต้นนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนบุภารามนะคะ
ดำเนินคดีในข้อหารลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยทำลายสิ่งกีดขวางเพิ่มเติมด้วยนะคะ
คนจนมุมคุณตกงานไม่มีเงิน
สรุปสุดท้ายนะคะถ้าตกงานนะคะ หางานที่ดีทำดีกว่านะ

ครบสามสิบสองทำอย่างอื่นดีกว่านะคะ